คุณผู้ชมกับเรื่องราวของเสี่ยลัมโบกินี่กับเด็กปั๊ม

แล้วเหมือนไปทำน้ำมันไปหกใส่รถของเขา
คือมันหยดใส่รถแล้วคือเข้าใจหัวอกนะคนที่รักรถ

รอยที่อยู่ข้างระหว่างเราสองคน
เป็นแผลเลยเหรอ ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ก่อนนะครับ ใช่ค่ะ
คือถ้าคุณผู้ชมดูคลิปแล้วจังหวะที่น้องดึงหัวจ่ายออกมา แล้วเหมือนฝาที่ปิดน้ำมันเนี่ยมันกระแทกลงไปโดนกับรถด้วยแล้วเหมือนจะมีคราบน้ำมันด้วยส่วนหนึ่งนี่ฮะนี่นี่นี่มันตกลงมาแล้วก็กระแทกรถเจ้าของรถคงเห็นจากกระจกข้างนะฮะแล้วก็อะลงมาชี้ว่า เป็นยังไงเมื่อกี้คืออะไรยังไง นะฮะก็เลยแบบเป็นเรื่องเป็นราวก็คือโดนหลังแหวน
ไปหนึ่งทีนะครับนะฮะก็เหมือนแบบลงโทษอะข้อหาไม่ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายกว่าๆของเมื่อวานนะฮะที่ปั๊มแถวแถวแยกเกษมพลขาเข้ากมสิบที่สัตหีบชลบุรีครับนะฮะทีมข่าวก็เลยไปหาเด็กปั๊มคนนี้ก่อนชื่อว่าอนุพงศ์อายุยี่สิบสามปีเขาถูกตบหน้าเขาก็บอกว่าผู้ชายคนที่ตบเขาเนี่ยเป็นผู้ชายวัยกลางคนละอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีรูปร่างสูงใหญ่เลยไว้หนวดเคราก็ขับรถสปอร์ตหรูแลมโบกินี่สีแดงเข้ามาเติมน้ำมันนะ
หลังเติมเสร็จระหว่างที่เขาดึงหัวจ่ายออกมา
ไปทำไอ้ฝาปิดถังน้ำมันหล่นไปกระแทกกับตัวรถ
แล้วพอกระแทกปุ๊บเนี่ยมันทำให้หยดน้ำมันก็กระเด็นไปติดกับรถอีกทีหนึ่ง
ผู้ชายเจ้าของรถก็เลยลงมาตอบว่าพูดมาประโยคนึง
รู้ไหมน้ำมันมันกัดสีเดี๋ยวจุดตบเลย
ก็พูดกูนี่แหละนะครับจากนั้นก็หลังแหวนไปหนึ่งที
ผมปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ดีพอ
ผมปฏิบัติหน้าที่แล้วลูกค้ายังมาตบมาตีผม

คือคือแต่ว่าเอาจริงคือน้องบอกว่าเออในมุมที่ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้กับใคร
แต่ก็บอกนะว่าผมก็ยังทำหน้าที่ของผมได้ไม่ดี

เขาไม่เคยถูกใครทำแบบนี้มาก่อน

ก็เลยไปแจ้งความไว้แล้วที่สภภูตาหลวงนะครับ

ก็ทราบทันทีว่าผู้ก่อเหตุคนในคลิปในภาพเป็นใคร
เพราะว่าเขาเป็นเสียนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ในพื้นที่
แล้วตามข้อมูลเขาบอกว่าเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านชื่อดังด้วย
แล้วก็มีครอบครัวเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ตำบลมาบยังพรด้วยที่ปลวกแดงระยองนะครับ
หลังจากที่อนุพงศ์แจ้งความไม่นานมีตัวแทนของผู้ชายในภาพ
ก็คือเสียลัมโบคนนี้เดินทางมาพูดคุยพร้อมแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็มอบเงินเป็นค่าทองขวัญให้เบื้องต้น หนึ่งหมื่น บาท
ทำให้น้องเด็กปั๊มที่ชื่อว่าอนุพงศ์เองก็ไม่ติดใจเอาความแล้วกัน
แล้วทางตัวแทนเองก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะฮะ
ผู้ชายในภาพคือเสียแลมโบคันนี้จะเดินทางไปพบเพื่อไปขอโทษด้วยตัวเองด้วย
นี่เที่ยงครึ่งแล้วคือ ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะมาบ่ายนี้หรือเปล่าอืม
เดี๋ยวต้องรอติดตามเพิ่มเติมแต่คนวิพากษ์วิจารณ์ไง
ว่าแบบถ้าสมมุติเกิดตัวเองทำเองตอนแรกทำไมไม่มา
แสดงความบริสุทธิ์ใจจะส่งตัวแทนมาทำไม
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะตัวแทนบอกแล้วนะเดี๋ยววันนี้มาเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าช่วงบ่าย
เที่ยงตอนบ่ายอาจจะมาแต่วันนี้อนุ พงศ์ไปทำงานปกติค่ะแล้ว

น้องไปทำน้องก็ไม่ได้แบบท้อแท้อะไรไม่ได้หยุดงานอะไร
เพียงแต่ว่าก็โทษตัวเองว่าผมยังทำหน้าที่ไม่ดีพอ

แล้วก็พูดคำนึงว่าก็ขอให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดกับใครอีกนะครับ